สุราธานีมีบางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบสถานการณ์เพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
คุณอภิชยาดาเพชรรัตน์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ
คุณอภิชยาดาคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะผลกระทบที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ผลกระทบตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่มีฝนตกหนักนะคะ
ก็ทำให้พื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีผลกระทบรวมทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ก่อนนะคะ ซึ่งได้แจ้งไปแล้วว่า
มีน้ำท่วมนะคะน้ำป่าไหลหลากมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
และเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งทำให้มวลน้ำเอ่อล้นเข้าที่คลองสะนะคะได้ไหลลงเข้าท่วมพื้นที่หกตำบลของอำเภอกาญจนดิษฐ์
ประกอบด้วยตำบลคลองสะ ตำบลป่าร่อน ตำบลกรูด ตำบลช้างซ้าย ท่าอูแท และคายวาดค่ะ
ซึ่งมีน้ำป่าไหลหลากอย่างเช่นที่ตำบลช้างทรายนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปกับท่านนายสมชายเรืองจันทร์นายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะ
ปรากฏว่าในพื้นที่ของช้างซ้ายนะคะ มีน้ำท่วมขังบ้านเรือนนะคะจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนค่ะ
ซึ่งจุดที่หนักสุดนะคะจะอยู่ที่บ้านห้วยด่านหมู่ที่หกค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนหน่วยงานต่างๆก็เร่งเข้าให้การช่วยเหลือค่ะ
ทางนายสมชายเรืองจันทร์บอกว่าจุดนี้นะคะถือว่าเป็นการโชคดีค่ะ
เพราะว่าทางเทศบาลตำบลช้างซ้ายได้มีการทำ เหมือนช่องระบายน้ำเพิ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
จำนวนหกช่องด้วยกันนะคะทำให้การระบายน้ำนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ซึ่งมวลน้ำดังกล่าวนี้นะคะก็จะไหลลงไปยังพื้นที่ตำบลป่ากระแดะ
และบางส่วนก็จะไปลงที่ตำบลชัยครามชน ชลครามนะคะ
ของอำเภอดอนศักดิ์ค่ะก่อนจะลงสู่ทะเลอ่าวไทย
ซึ่งทางด้านนายอำเภอของเรานะคะนายอำเภอสมชายก็บอกคาดการเอาไว้นะคะว่า
หากในพื้นที่ฝนหยุดตกนะคะหรือว่าบริเวณใกล้เคียง
ที่เทือกเขาหลวงนะคะไม่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องอีก
ภายในสองวันนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
โดยหลังจากนี้ก็จะเป็นการสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ครับ ค่ะและณตอนนี้ค่ะเชิญค่ะเชิญต่อเลยค่ะขออภัยค่ะ
ค่ะแล้วก็จากการสอบถามนายจำนงสวัสดิวงศ์นะคะ
รักษาการปภของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กล่าวว่า
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีโดยรวมทั้งหมดที่ได้รับอิทธิพลของพายุปาบึกนะคะ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอด้วยกันค่ะในจำนวนนี้นะคะ
ก็จะมีอำเภอกาญจนดิตอำเภอดอนศักดิ์อำเภอพระแสง
อำเภอบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาเดิม อำเภอพุนพินค่ะ
ซึ่งได้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่
ซึ่งนอกจากน้ำฝนแล้วนะคะประกอบกับช่วงนี้นะคะ
เป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงค่ะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ริมทะเล
หรือว่าริมแม่น้ำลำคลองนะคะจะได้รับอิทธิพลไปด้วยนะคะ
อย่างเช่นที่อำเภอพุนพินและก็อำเภอเมืองสุราธานี

จังหวัดสุราธานีค่ะท่านก็ได้เข้ามอบถุงยางชีพนะคะ
แล้วก็ยังคงสั่งการให้มีการเฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดนะคะ
แล้วก็พื้นที่ที่ประสบภัยทั้ง สิบเอ็ด อำเภออีก หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
นอกจากนี้ก็มีหน่วยงานเช่นทางทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า
ก็ยังคงส่งเจ้าหน้าที่อยู่ในตามจุดต่าง
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินเจ็ดนะคะโดยนาวาอากาศเอกประเสริฐวิทย์มหาขันธ์ค่ะ
ท่านก็ได้มอบถุงยางชีพที่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินวันนี้
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำแล้วก็ มีน้ำทะเลหนุนสูงด้วยค่ะ
นอกจากนี้ทางด้านของตำรวจนะคะตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ก็ได้สั่งการไปยังสถานีตำรวจต่างๆ
ที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยนะคะให้อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
รวมถึงไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนเช่นการลักเล็กขโมยค่ะ
และณตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมคะในพื้นที่
ในพื้นที่จังหวัดสุราธานีตอนนี้ฝนฝนหยุดตกแล้วค่ะ
มีมีแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นค่ะที่ลงเล็กน้อยค่ะ
ส่วนลมนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสถานการณ์น้ำป่าที่บอกว่ามาจากนครศรีธรรมราชตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้คือน้ำป่า
ที่จากเทือกเขาหลวงของนครศรีธรรมราชนะคะจะลงมายังพื้นที่คลองสะ
ก่อนที่จะลงมาพื้นที่อื่นแล้วก็ไปสู่ทะเลอ่าวไทย
โดยตอนนี้ที่ตำบลคลองสระที่คลองสาค่ะปริมาณน้ำเริ่มลดลง
เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่มวลน้ำจะมาเพิ่มเช่นที่บ้านทุ่งกงอะค่ะ
ที่บ้านทุ่งโปงที่ตำบลชายครามชนลครามอำเภอดอนศักดิ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยมวลน้ำมันจะไหลลงก่อนจะสู่ทะเลอ่าวไทย
เหมือนภาพที่เราเห็นเนี้ยอยู่นะคะตอนนี้ค่ะก็คือทางกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
ก็ได้เข้าไปช่วยชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
อันนี้เป็นพื้นที่ของบ้านทุ่งกงค่ะ ครับอันนี้คือจุดที่ น้ำท่วมแล้วก็ ขนของขึ้นที่สูงกันใช่ไหม น้ำจะไหล
ส่วนชาวบ้านที่อบพยพมาหนีพายุกันมาตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ศูนย์อพยพไหมฮะหรือว่าสามารถกลับเข้าบ้านได้แล้ว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นที่ของอำเภอดอนศักดิ์มีสามจุดอพยพด้วยกันนะคะ
ที่บ้านนางกรรมแล้วก็วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์รวมถึงที่โรงเรียนบ้านทองอาบ
ก็คือสามจุดตรงนี้ก็มีชาวบ้านอยู่ที่หนึ่งที่ก็คือที่โรงเรียนบ้านนางกำค่ะ
ยังคงมีอยู่อีกประมาณสามสิบคนซึ่งชาวบ้านเหล่านี้จะมีที่พักอาศัยอยู่ริมทะเลค่ะ
ก็คงยังเฝ้าระวังอีกประมาณหนึ่งวันค่ะหากเข้าสู่ภาวะปกติก็สามารถกลับได้
แต่ส่วนคนอื่นก็กลับแล้วอย่างชาวเกาะแรกก็กลับไปพื้นที่กันแล้วอะค่ะ
ก็คงเหลือแต่ในจุดที่เป็นจุดน้ำท่วมที่เขายังต้องอยู่ที่ศูนย์อพยพกันไปก่อน

คือจุดน้ำท่วมส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซ้อนนะคะ
คือเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาคุ้นชินกับการเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลัน
ซึ่งจะมีการเตรียมตัวในการที่จะขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงอะไรกันอยู่แล้วค่ะ

หากมีอะไรเพิ่มเติมจะติดต่อกลับไปอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณอภิชยาดานะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ